แต่ว่าโชคดีแล้วถูกหวยแล้วมีสติด้วยนะ

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอาชีพเก็บผักขาย
โชคดีครับถูกรางวัลได้ไปสิบสองล้าน

ไปซื้อยาบ้ามาถุงใหญ่แจกเพื่อนเสพ

สุดท้ายนี่ฮะสมใจอยากเข้าห้องขังเลย

คือนายยุทธ์วงถนอมอายุ๓๙

จากการเป็นคนเก็บผักขายกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวย
ได้เงินไปสิบสองล้านในชั่วข้ามคืนครับ
ถูกหวยงวดสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ

ไปซื้อที่สี่ไร่ราคาเจ็ดล้าน

จนมีเพื่อนฝูงเข้ามามากมายก็มีเงินไงเอ
คนรู้จักเยอะตัวเองก็มีเพื่อนฝูง
แล้วที่ผ่านมาเคยเสพยาเป็นประจำ
ทำยังไงดีเพื่อนเยอะใหญ่เพื่อนมีความสุข
ไปซื้อยาบ้าเป็นถุงมาแจกให้เพื่อนเสพไปด้วย
โอ้ยคุณค่ะ นี่ไง
คุณบอกว่าชีวิตพลิกใช่ไหมจากคนเก็บผักเก็บยาก
เป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีพลิกกลับไปเลยค่ะ เป็นนักโทษไปเลย

สุดท้ายสืบไปสืบมานี่แหละฮะ
คือแหล่งจำหน่ายยาเสพติดจุดหนึ่งเลย
ขายให้กับวัยรุ่นระแวกบ้าน
ในหมู่หกตะบนบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ตำรวจไปเจอโอ้โหในบ้านเนี่ยยาบ้าเต็มไปหมด
แล้วเจ้าของบ้านเตรียมหลบหนีแล้วสุดท้ายโดนจับได้นะครับ
ตรวจค้นในบ้านคนต้นมะม่วงมีถุงยาเสพติดฝังดินอยู่
ยาบ้าบรรจุในหลอดเต็มไปหมดเลยครับ
หุ้มด้วยดินน้ำมันก็ไปเจอสามสิบเอ็ดเมตร

ส่งตัวดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดให้โทษ

แล้วก็เตรียมขยายผลเพื่อไปหาผู้ร่วมขบวนการต่อไป

อะไรที่มาจากการขายยาบ้าบ้าง
ถ้าไม่ใช่เงินที่ได้จากหวยโดนยึดทั้งหมดเลย

ขายผักบังหน้ายาบ้าอยู่ข้างหลัง